ท่านผู้ชมครับเรื่องของลอตเตอรี่นะครับผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายคนก็มีคำถามนี้ในใจมาเป็นเวลาเนิ่นนาน
ว่าเอ๊ะทำไมมันซื้อตรงราคาใบละแปดสิบบาทมันไม่ได้สักที ค่ะ
คือเราก็พอรู้กันอยู่นั่นแหละว่าคนที่ได้โคต้ามาเนี่ยโคต้าแรกเนี่ยเขาไม่ได้ขายเอง
อ่าก็รับต่อเป็นทอดทอดทอดทอดใช่ไหมเราก็ไปเจอตามแผงนะฮะ
พี่ที่เดินมาขี่จักรยานมาขายเราก็ไปร้อยนึงเนี่ยหรือว่าร้อย
ใบละร้อยกว่าบาทก็มีแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งนะอาจจะเป็นกลุ่มเดียวก็ได้นะครับ
มีผู้ที่เขาอยู่ที่จังหวัดตราดแล้วก็จันทบุรีและภาคตะวันออกเป็นร้อยคนนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเจอืมนะฮะ
เธอเป็นยี่ปั๊วรายใหญ่อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ เธอจะให้จองลอตเตอรี่ ค่ะ
โอนเงินไปมีสองรูปแบบหนึ่งคือจ่ายเงินไปแล้วก็เอาลอตเตอรี่มาอันนี้เห็นเห็น
อืมอ่าส่วนต่างเท่าไหร่ก็ว่ากันไปก็ไปขายต่อขายแพงเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
แต่อีกอย่างหนึ่งอันนี้เงินเนี่ยคาดว่าหลักประมาณสี่พันล้านนะฮะ
จากหลายหลายคนนะครับ ไม่ต้องเอาลอตเตอรี่ โอนเงินมา แต่เดี๋ยวขายให้ ค่ะ อืม
จะมีกลุ่มคนขายให้เหมือนแชร์ลูกโซ่เลยนะเหมือนที่เขาขายผลิตภัณฑ์อะไรต่างนานาอะไรพวกนี้นะครับ
ขายให้แล้วก็เอาส่วนต่างไปแล้วก็ขายต่อกันเป็นทอดแต่ละคนเนี่ย
ก็ไปมีลูกทีมต่อต่อต่อต่อต่อเป็นทอดไป
ทีนี้เป็นสี่พันล้าน ใช่มันลักษณะเข้าข่ายคล้ายแชร์ลูกโซ่จริง
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะคะ โอ้โหนี่ฮะแต่มันอยู่กับลอตเตอรี่เนี่ย
ใช่ไหมท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจได้ตัวแล้วนะครับ

ที่จังหวัดตราดกับจันทบุรีเนี่ยพ่อค้าแม่ค้า

กับหญิงสาวที่ชื่อเจที่เป็นยี่ปั๊วรายใหญ่นะ
นี่นะฮะที่นี่เนี่ยหลายสิบรายนะครับพ่อค้าแม่ค้า
คือไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะ
นักธุรกิจก็มี ข้าราชการก็มี นะฮะคือแบบทำกันแบบเป็นล่ำเป็นสันอะ ใช่ ค่ะ
คือยอดเงินที่ศูนย์ไปเนี่ยน่าจะถึงสี่พันล้านบาทด้วยซ้ำ
ขบวนการนี้นะครับลักษณะเครือข่ายการลงทุนลอตเตอรี่แบบลูกโซ่นะ
กลุ่มเพื่อนคนในครอบครัวคนรู้จักก็ชวนกันลงทุน
ก็ตามสูตรง่ายฮะเอาเธอมาสิเนี่ยเรามีโคต้าลอตเตอรี่นะ
เดี๋ยวเราไปได้จากคนนี้เท่านี้เธอเอาต่อจากเราไปเท่านี้
แล้วเธอก็ไปปล่อย เท่านี้ ปล่อยต่อเท่านี้ คือไอ้กลุ่มที่เป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่เห็นใบลอตเตอรี่ด้วยซ้ำนะคุณเขียนมาสอน
แต่คนที่เขาจะไปรับแล้วแบบเห็นใบลอตเตอรี่แล้วได้ส่วนต่างมาแล้วไปขายเพิ่มอันนี้ก็ว่ากันไป
นี่ฮะเขาก็ไปแจ้งความกันผู้หญิงคนนี้ชื่อเจนะฮะชื่อเล่นนะครับอายุสามสิบปี
ชื่อจริงชื่อนางสาวจิตรานะครับเป็นชาวอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ต้องให้ตามตัวนะครับ
บอกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่หลายจังหวัดด้วยหรือเปล่าไม่แค่จังหวัดตราดกับจันทบุรีเท่านั้น
เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายพื้นที่นะฮะ แทบจะทั่วทุกภาคเลยที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ
พลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธผู้ช่วยผบตรนะครับบอกว่าคดีนี้ถือว่ามีความเสียหายสูงมาก
มีผู้เสียหายมากมายหลายคนนะครับผบตรบอกว่าให้ขยายผลแล้วก็สืบสวนจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการให้ได้ทั้งหมด
ตำรวจสพเมืองตราดออกหมายจับนะครับนางสาวจิตราโยธาพิรมหรือว่าเจอายุสามสิบปีนะครับ
สุดท้ายเธอก็มามอบตัวนะครับที่ตำรวจภูทรภาคสองนะครับ
พลโนตรีจิรวัตรพยุงธรรมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
แล้วภูมิกับการสพเมืองตราดด้วย
หลังจากมามอบตัวก็ไปสอบปากคำนางสาวเจนะครับ
แจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันช่อกงทรัพย์หลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วจะออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวต้องขยายผลก่อน
แต่ตอนนี้อายัดบัญชีไปแล้วห้าบัญชีด้วยกัน นางสาวจิตราหรือที่เขาเรียกกันว่าเจเนี่ยนะฮะ
หลอกให้ประชาชนร่วมลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในราคาถูกกว่าความเป็นจริง
โดยซื้อในราคาแปดสิบบาท บางคนหากไม่รับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายเองก็ให้ฝากขายกับเธอได้
ลักษณะฝากขายเอาไว้เดี๋ยวมีส่วนต่างให้ฉบับละสามถึงห้าบาท
ช่วงแรกผู้เสียหายหลายคนได้สลากจริงนะครับผลตอบแทนได้จริง
ทำให้มีผู้เสียหายหลายคนหลงเชื่อเป็นจำนวนมาก แบบนี้นะครับ
ต่อมาเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือ
งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่เนี่ย
ผู้ต้องหางวดนี้ไม่สามารถส่งสลากกินแบ่งรัฐบาล
หรือไม่สามารถจ่ายเงินค่าตอบแทนให้เหมือนกับที่เคยทำมา
ทำให้มีผู้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
ปัจจุบันมูลค่าความเสียหายเฉพาะแค่สพเมืองตราดนะครับ
ที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความแปดร้อยกว่าล้านนะฮะ
ล้านนะครับ ไม่รวมหลักแสนนะ
ล้านผู้เสียหายเบื้องต้นหกสิบหกคนเฉพาะสพเมืองตราด
ส่วนเรื่องการประกันตัวนะครับเพราะวันนี้มามอบตัวนะครับ

เนื่องจากคดีนี้มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากเป็นคดีช่อโกง
มูลค่าความเสียหายเป็นเงินหลายร้อยล้านบาท
นะครับ นางสาวจิตสาวมีประวัติเป็นยังไงบ้างครับ เขาเป็นคนคลองใหญ่นะฮะแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือเคย เคยได้ขายสลากมาก่อนนะครับได้รับการขายสลากมาก่อน รายใหญ่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่ยังไม่
ว่าไม่น่าจะได้รับการประกัน
คดีนี้ผู้เสียหายเริ่มไปแจ้งความกัน
ตั้งแต่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา

แล้วปรากฏว่าเจอที่จันทบุรีก็มี

ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าสุดท้ายเจ

มีลอตเตอรี่ให้ในงวดนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาพนะฮะ
เราทำให้เห็นชัดนะครับว่า

มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ผังของเรื่องราวที่เกิดขึ้น

กินแบ่งรัฐบาลก็อย่างที่เราทราบนะ ครับ ค่ะ
ตเตอรี่ในแต่ละงวดที่พิมพ์แล้วก็
ปล่อยออกไปให้กับผู้ที่เป็น
ผู้ค้าที่เขาจะต้องลงทะเบียนใช่ไหม
แล้วก็ได้ไปหรือว่าจะโคต้าต่าง
เนี่ย ใบนึงเนี่ย

ท่านผู้ชมจะซื้อเก้าสิบร้อยหนึ่งหรืออะไรก็แล้ว

รัฐบาลคือใบละเจ็ดสิบบาท

สำหรับกรณีนี้นะที่มีกลุ่ม

พันกันนะไม่รู้ว่าจะมีกลุ่ม
อื่นลูกข่ายอื่นแม่ข่าย

นะฮะบางคนเนี่ยจะเป็น
ทั้งผู้เสียหายและอาจต้องเป็นผู้ต้องหาในตัวนะฮะเพราะว่าเขาเป็นทอดกัน
พอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ปล่อยสลากไปตามโคต้าของส่วนต่าง
หรือว่าคนที่จองอะไรก็แล้วแต่จะมียี่ปั๊วกลุ่มหนึ่งที่เขาได้สลากมาในมือ
ก็อย่างที่เราทราบ ยี่ปั๊ว เขาก็จะปล่อยต่อเพราะเขาไม่ขายเองอยู่แล้ว ค่ะ
ใบหนึ่งก็เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกบาท แต่ในคดีที่เกิดขึ้น ค่ะ
รับมาเนี่ยใบละแปดสิบสอง เนี่ยค่ะรับกันเป็นทอดๆไปแล้วแต่ละทอดก็คือเขาก็จะได้ส่วนต่างได้กำไรในส่วนของเขา อะ ใช่
ตามแผงต่างๆ ตามแผงหรือว่าจะขี่จักรยานแล้วแต่แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด บาท เพราะฉะนั้นคุณเขมสอนซื้อ แปดสิบ บาทไม่ได้อยู่แล้ว
คุณเขียนมาสอนจะซื้อใบละแปดสิบแปดได้ยังไงในเมื่อพ่อค้าแม่ค้ามือสุดท้ายเขายังรับมาแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดเลย

นี่เฉพาะเฉพาะส่วนนี้นะ

หรือว่าจะเป็นคือถ้าไล่ไปวันนี้นะ
แล้วเขามีรูปมีลูกข่ายในทีมของเขาอีกตั้งหลายคนนะ
ดิวเขาบอกว่าผมก็ต้องฟ้องทิพวัน
ทิพวันบอกว่า ฉันก็ไม่มี ให้ เงินจากดิวฉันฉันให้บอยไปแล้ว อ้าวฉันก็เสียหายเหมือน กัน เอ
บอยเนี่ยเฉพาะตัวบอยบอกว่าผมลงนะงวดนี้นะที่ เจ็บตัวตอนนี้นะ ค่ะ
เฉพาะตัวเขาเนี่ยสิบห้าล้าน แล้วลูกทีมของเขาเนี่ยสี่สิบห้าสิบคน
เขาบอกว่ารวมกันแล้วประมาณห้าร้อยกว่าล้าน
ค่ะมันก็เสียหายกันเป็นทอดไปแบบนี้ค่ะ
เป็นผู้เสียหายด้วยเป็นคนที่ก่อเรื่องด้วย
บอยบอกผมโอนเงินไปแล้ว ทิพวันจะเอาจากผมได้ไง
เพราะผมโอนให้ออฟไปแล้ว ออฟก็บอกว่าผมก็ให้เจไปแล้ว อืม

แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจากเจเนี่ยไปอยู่ไหนอะไรยังไงต่อ
เป็นว่าตำรวจเนี่ยเจมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
และอายัดบัญชีเอาไว้ห้าบัญชีที่เหลือต้องขยายผลต่อนะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับหนึ่งในผู้เสียหาย

เสียหายสี่สิบสามล้านบาทขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
นางกุ้งกิ๊งนะคะ เธอมาจากจังหวัดชลบุรี ครับ
มาพบทนายรณรงค์มาหารือแนวทางในการดำเนินคดี
ที่ถูกโกงซื้อลอตเตอรี่
คุณกุ้งกิ๊งเนี่ยเล่าไปแบบเสียงสะอื้นเลย
เธอบอกว่าเธอรับลอตเตอรี่ต่อมาจากในบอยค่ะ

แล้วก็เอาไปขายทำกำไรต่อ
เธอได้ส่วนต่างประมาณห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทต่อใบ
ล่าสุดสั่งซื้อกับในบอยไม่ได้ลอตเตอรี่
ทำให้เธอเสียหายสี่สิบสามล้านบาท
แต่เธอบอกว่าสี่สิบสามล้านบาทไม่ใช่ของเธอคนเดียวนะ
ของเธอเนี่ยห้าล้านบาท
ที่เหลือคือคนอื่นที่มาซื้อกับเธอ
คือเงินต้นก็ยังไม่ได้คืน ไม่มีเงินไปคืนคนอื่น
บางคนไม่เข้าใจตามมาหาเธอที่บ้าน ครับ
เธอเลยบอกว่าเธอเครียดมากตอนนี้ เธอมีทางเลือกแค่สองทาง
คิดถึงขั้นนี้เลยนะว่าอยู่หรือตาย
อยู่หรือตายแค่นี้เธอบอกเนี่ยเหมือนกับเธอไม่มีทางออกไง
เธอบอกเธอมีแค่ทางเลือกแค่สองทางเพราะคนที่มาร่วมลงทุนกับเธอ
เขาก็มาทวงถามที่เธอเขาก็ไม่ได้ไปถึงตัวในบอยนี่
เธอก็ต้องไปทวงบอย แต่คนอื่นก็ต้องมาทวงเธอ เธอก็ต้องไปทวงบอย
เธอเลยบอกแล้วคนอื่นที่มาทวงเธอเธอก็ไม่รู้จะยังไงดีอะ
เธอก็ไม่ได้ลอตเตอรี่มาจากบอยแล้วเธอก็ไม่มีเงินไปคืนคนอื่นเขาด้วย
ลูกค้าที่มาจองต่อกับหนูอะค่ะประมาณสามสิบห้าคนนะคะ
ส่วนตัวหนูประมาณห้าล้านค่ะ ใช่ค่ะส่วนตัวหนูเองก็คือ
วันนี้หนูอยากแค่อยากได้คำชี้แจงอะพี่
เพราะว่าเงินที่พวกหนูโอนไปหนูมีหลักฐานครบหมดแล้ว

หนูทำกับเขาประมาณแปดเก้าเดือนแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
มันจะมีปัญหางวดนี้กับงวดวันที่หนึ่งที่จะมาเนี่ยค่ะ
ตอนหลังเนี่ยสองงวดหลังมันมีปัญหาเริ่มแบบว่ามาช้าบ้างอะไรบ้างอะพี่
มันก็เริ่มแบบเอื่อยลงอะไรอย่างเงี้ยตามไม่ตามนัดอะ
นี่ฮะแต่มันไม่ใช่เพิ่งเกิดงวดนี้นะฮะ
อย่างที่ผู้หญิงท่านนี้บอกเนี่ยทำมาแปดเก้าเดือนแล้วนะฮะ
ทีนี้ค่ะผู้หญิงท่านนี้เนี่ยคุณกุ้งกิ๊งเนี่ยนะคะ
กิ๊งจะมาโทษผมได้ยังไง
ผมก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ไปเอามาจากนางสาวเจที่จังหวัดตราดอีกที
ปีกว่าแล้วนะ ครับ เป็นปีค่ะ เรื่องนี้มันเป็นปีซื้อมาปีกว่า
งวดล่าสุดที่โดนโกงคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมและหนึ่งมิถุนายน
งวดนี้บอยบอกว่าแค่ผมคนเดียวเนี่ย
ก็เสียหายไปสิบห้าล้านบาทแล้วนะ

แล้วยังไม่รวมลูกทีมคนอื่นอีก

คุณผู้ชมคะอีกสี่สิบเก้าคน
รวมความเสียหาย ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท

เขากู้หนี้ยืมสินมาทำงานกับคุณลงทุนกับคุณนะครับ
คุณรับผิดชอบหน่อยผมขอร้องล่ะ

ผมไม่มีอะไรนะครับผมไม่ได้มาทำอะไรอย่างนั้นนะครับผม
ความเชื่อของผมคนเดียวนะครับ
ทำร้ายความคนเป็นร้อยคนนะครับ

คุณมาหลอกก็มีโคต้ามีทำไมคุณเช็คเขาหรือยัง

คุณบอกเขาผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ของคุณอายุสามสิบเหรอ?
ผมอยากจะรู้ครับ
ผมรู้ความจริงผมโค้ดผิดหวังเลยบอกตรง

ความเชื่อของผมนะครับทำร้ายคนเป็นร้อยคนและร้อยครอบครัวนะครับ

คุณจะบอกว่าคุณเนี่ยเสียครบดุลนะครับเสียขาดทุน
คุณมีเงินห้าล้านคุณเสียไปสองล้านห้านะครับ
มันไปเทียบกับคนที่มีสิบบาทแล้วหมดตัวไม่ได้หรอกครับ

เพราะเขามีสิบบาทเขาหมดตัวจริงเขาไม่เหลือนะครับ

บางคนไม่เหลือแถมยังมีเจ้าหนี้ทำตัวอีกคุณเคยเจอไหมครับ นะครับถ้าคุณไม่เคยเจอเดี๋ยวผมจะพาคนกลุ่มนี้ไปบ้านคุณแต่ของผมเนี่ย
แต่เบื้องต้นของผมเนี่ย สี่ถึงห้าร้อย ล้านอย่างที่กล่าวไปนะครับ
อยู่ที่ชะลัดผมโอนให้ชะลัดคนเดียวครับไม่ได้โอนให้ใคร
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่ได้หมดตัวไม่ได้จน
แต่โยกทรัพย์สินไปเก็บไว้
ผมรบกวนนะครับไปถึงปปงตรวจสอบยึดทรัพย์สินมัน มันมีแน่นอนครับเชื่อผม
นี่ค่ะบอยก็บอกบอยก็โอนให้อ๊อฟคนเดียว
ใช่บอยก็โอนให้อ๊อฟคนเดียวแล้วจะเป็นสายของใครบอยบอกบอยไม่รู้หรอก

คนอื่นเขาก็เป็นทอดทอดกันอะใช่ไหม

ซึ่งลอตเตอรี่ลูกโซ่อันนี้โอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่จริง
ลูกโซ่ที่ต้นทางมาจากนางสาวเจเนี่ยนะผู้เสียหายเยอะมาก
มีอีกรายหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปคุยนายวุฒิพงธรมีธรรม
เขาบอกว่าคือเขาทำสัญญาซื้อขายลอตเตอรี่กันเนี่ยนะคะ
กับนายวุฒิพัฒน์เลิศลบหรือเขตครับเขตคนนี้คือมือขวาของเจ
อ่านี่ค่ะทำสัญญาซื้อขายลอตเตอรี่กันครั้งแรก
สิบเก้ากันยายนปีหกสามนะคะปีที่แล้วซื้อขายกับในเขตเนี่ย
มีสองแบบ หนึ่งคือแบบสัญญา สองคือแบบโอเพ่น ครับ
แบบสัญญาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบสัญญาเนี่ยจะเป็นรายใหญ่
แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสนิทของในเขต ส่วนลอตเตอรี่ที่ได้ราคาจะนิ่งและถูกกว่า
จะได้ลอตเตอรี่มาประมาณใบละเจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบบาท
อันนี้คือแบบสัญญา ส่วนแบบโอเพ่นหรือแบบเปิดเนี่ยค่ะ
จะต้องซื้อตามราคาที่ในเขตโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก ครับ
แต่แบบเนี้ยราคามันจะไม่นิ่ง ซื้อช้าก็แพงขึ้น อืม
ยิ่งซื้อช้ายิ่งแพงขึ้น การสั่งซื้อต้องจองล่วงหน้าค่ะ
ถ้าเป็นสายของในเขตที่บอกว่าเป็นมือขวาของเจเนี่ยนะคะ ครับ
จะต้องแบ่งจ่ายเงินสองครั้งก่อนผลสลากออกหนึ่งเดือนค่ะ
ยกตัวอย่างแบบนี้งวดสิบหกพฤษภาคมที่จะถึง
ต้องเอาเงินไปจ่ายก่อนก็คือช่วงวันที่หกถึงเก้าเมษายน
ส่วนอีกครั้งหนึ่งที่ต้องจ่ายก็คือประมาณสิบแปดเมษายน
แล้วก็จะได้รับของก็คือลอตเตอรี่วันที่ห้าถึงเจ็ดพฤษภาคม
จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จ่ายเงินก่อนเป็นเดือนนี่ก่อนที่สำนักงานสลากจะพิมพ์สลากงวดใหม่อีกนะฮะ
จ่ายก่อนค่ะแบ่งจ่ายแค่สองงวดด้วยนะคะ
แต่ถ้าเป็นสายของในออฟ ต้องจ่ายล่วงหน้าหนึ่งเดือนก่อนออกรางวัล
เช่นอยากขายลอตเตอรี่งวดสิบหกพฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็ต้องจ่ายเงินตั้งแต่สิบหกเมษายน
สิทธิ์ลอตเตอรี่คือจองข้ามงวดนะคะจองข้ามเดือนแบบนี้
คือของเขาเนี่ยจะมีสองแบบแบบสัญญากับแบบเปิดเปิดโอเพ่นแบบใช่ครับ
แบตสัญญาเนี่ยราคาจะนิ่ง ใช่ครับจะได้ถูกกว่าก็คือประมาณเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบอะไรเงี้ยครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างพวกพี่เป็นรายย่อยครับก็จะได้ราคาที่เขาเปิดมาหน้าเฟสนะครับ
เอาจริงๆตอนนี้อยู่ที่เขาเท่าไหร่ ก็รวมๆประมาณสิบสิบล้านครับ สิบล้าน
ใช่ครับคืองวดของวันที่หนึ่งนี่ด้วยด้วยวันที่หนึ่งด้วยแล้วก็ที่ไม่ได้ของสิบหกนี่ด้วยครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษทุกคนที่ลงทุนกับพี่นะครับคือ เราไม่ได้อยากโกงใคร
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ เกือบห้าล้านคือเงินเงินก้อนสุดท้ายเนี่ย
ที่มีเราก็ซื้อของให้ลูกค้าหมดแล้วตอนนี้ก็ไล่ปรณีประนอมลูกค้าทุกคน
ทุกคนเราใช้หนี้ให้หมดเพียงแต่ว่าจะอาจจะไม่เต็มจำนวนหรือว่าอาจจะล่าช้าเนี่ย
อันนี้ต้องฝากขอโทษญาติพี่น้องแล้วก็ลูกค้าทุกคนในส่วนที่สองก็คือ อยากเตือนนะครับ
คือลอตเตอรี่ราคาถูกไม่มีอยู่จริง แล้วเวลาซื้อขายลอตเตอรี่นะครับ
ให้ ซื้อ เงินกับของแลกกันเท่านั้นของมาเงินไป
อย่าอย่ามีแบบ โอนจองหรือว่าโอน จ่ายเงินเต็มจำนวนไม่มีอย่าอย่าทำครับ
ทีนี้ค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ค่ะครับก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
รวมรวมแล้วกว่าห้าร้อยคน มูลค่าความเสียหาย
รวมแล้วเป็นหลักพันล้านบาททนายรณรงค์บอกว่า
มันน่าจะทำกันเป็นขบวนการเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงอายุสามสิบคนเดียว
ที่เป็นต้นทางที่เราบอกชื่อเจอะไรเนี่ยนะครับ
จะสามารถหลอกคนได้แบบเป็นหลักพันล้านหมื่นล้าน
แล้วทำคนเดียวอะ ทนายรณรงค์บอกว่า
มันต้องมีหลายคนที่ร่วมมือกันเป็นขบวนการเดี๋ยวพรุ่งนี้
ทนายรณรงค์กับผู้เสียหายจะไปยื่นเรื่องนะคะ
ผู้บังคับการกองปราบรามนะคะขอให้กองปราบเข้าดำเนินการ
และจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับเจเดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งจะไป
ประเมินไม่ได้นะแต่ว่ายังไงไม่ต่ำกว่าหลักพันล้านแน่นอน
ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจมากคือมันเป็นเงินจองสลากกินแบ่งรัฐบาล
เงินจองเนี่ยมันหายไปไหนปกติแล้วถ้าเป็นเงินจองของของไม่ได้ก็ต้องคืนมา
ลักษณะการทำงานเรื่องนี้มันแปลกมากเพราะงั้นพรุ่งนี้จะให้ทางผู้เสียหายทุกคนเนี่ยนะครับ
รวมตัวกันไปที่กองปราบปราม ให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินคดีในข้อหาช่อโกงให้
และให้เร่งดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินตามกฎหมายต่อไป และหากว่าทางกองปราบปรามไม่ดำเนินการให้
ก็จะรวมผู้เสียหายจากทั่วทั้งประเทศ ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยื่นถึงผบตรต่อไปครับ
กลุ่มเดียวกันหมดเลยครับก็คือนางสาวเจนะครับที่เป็นต้นสาย นางสาวเจต้องตอบให้ได้ว่าเงินที่เขาโอนไปเนี่ย
มันหายไปไหน โอ้โหคุณผู้ชมคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะเราก็ไปถามจาก ครับ
นายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ก็ให้ข้อมูลมาว่าสำนักงานสลากเนี่ยมีภาระผูกพันกับสองคนเท่านั้น
ครับ คือนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร และผู้จำหน่ายรายย่อย
ซื้อจ่ายกับธนาคารรับสลากจากปรายศนีย์อืม
แค่นี้เท่านั้น ดังนั้นจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นลักษณะลอตเตอรี่ลูกโซ่แบบนี้เนี่ย
มันคือการช่อโกง มันคือการช่อกงระหว่างประชาชนกับประชาชน
แต่เอาชื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปอ้างอ้างว่าได้ลอตเตอรี่มาอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ อย่าไปเชื่อใครที่มาบอกว่าโอ้โห
ได้โคต้าหลายเล่มอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอามาขายต่อเป็นลูกโซ่ค่ะ ครับ
บอกว่าอย่าไปเชื่อ นอกจากที่ศรีราชาคือหลายจังหวัดนะคะ
ที่เป็นลักษณะช่อกงกันเองระหว่างประชาชนกับประชาชนดังนั้น
ก็ต้องฟ้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายกันเองครับทางสำนักงานสลากบอกว่า
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้การช่อกงระหว่างประชาชนกับประชาชน
แต่เอาชื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปอ้างเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสำนักงานสลาก
อืมสำนักงานสลากไม่เกี่ยวข้องปัญหามันก็ตกอยู่กับผู้เสียหาย
ที่ก็จะต้องไปฟ้องร้องดำเนินคดีกันเอาเอง คือถ้าพูดตามหลักการเนี่ย
ที่อาจารย์ธนวัฒน์บอกก็คือเรื่องนี้ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็พยายามที่จะหามาตรการต่างในการที่จะแก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพง
แน่นอนก็คือหนึ่งก็เป็นโคต้าของนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร
ที่เขาจัดสรรให้ไป กับซื้อขายกับทางธนาคาร
ธนาคารกรุงไทยแล้วก็จองกัน ที่เหลือเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือไปอ้าง
ว่าคุณเขียนมาสอนมาจองกับผม ผมมีแน่ ผมมีแน่
คือรายย่อยเขาก็มีกำหนดว่าให้คนละเท่าไหร่อ่า
นิติบุคคลไม่แสวงหากำไรผมก็ไม่ได้เป็น ผมก็ต้องไปกว้านซื้อ
ก็ปล่อยต่อต่อกันเนี่ยมันเป็นระบบแบบนี้ไง
เพราะอันนั้นคือการไปลงทุนอีกรูปแบบแหละ
มาแต่ไม่ต้องขายหรอกเดี๋ยวมีคนขายให้เป็นทอดทอดซึ่งเงินก็ไม่รู้อยู่ไหน
พอถึงวันนี้พอเจเขาบอกว่าลอตเตอรี่ฉันก็ไม่มีให้เงินฉันก็ไม่มีคืน
ทีนี้เรียบร้อยเลยฮะท่านผู้ชมดูสิฮะ ลูกศรโยงไปแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
แล้วแต่ละคนโยงไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วต้องขยายผลว่าเจเนี่ยมีคนร่วมเป็นขบวนการเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่กี่คนอย่างไรด้วย
เพราะถ้าฟังจากทุกคนเนี่ยยันไปถึงออฟเนี่ยล้วนแต่บอกว่าเงินให้เจไปแล้ว
ต้นทางคือเจอะค่ะ แล้วเงินมันไปอยู่ที่ไหนเหมือนที่ทนายรณรงค์บอก
เดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ให้นะครับเพราะว่าท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะ
ทั้ง เพจ เฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไลน์ที่หน้าจอนะครับ
แต่ต้องทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวพี่ป้าน้าอาที่เขาขายแบบสุจริตถูกต้องเขาจะเดือดร้อนไปด้วย
เพราะว่ารายย่อยหรือว่าผู้ที่ได้โคต้ามาแล้วเขาตั้งใจขายจริงเนี่ยก็มี
แต่จะเกินแปดสิบหรือว่าเลขส่งเลขสวยอะไรก็ไปว่ากันอีกทีนึงนะ
อันนี้เป็นกลุ่มบุคคลที่เขาพยายามหากำไรอย่างเป็นจริงเป็นจัง
ในรูปแบบต่างของกลวิธีต่างของลอตเตอรี่ที่เขาเอาสำนักงานสลากไปอ้าง
ท่านผู้ชมครับส่วนตัวของผู้ต้องหานะครับคือนางสาวจิตราหรือว่าเจนะครับ
โมงเย็นที่ผ่านมาคือเธอไปมอบตัวเมื่อช่วงบ่ายที่ตำรวจภูทรภาคสอง
แต่คดีต้นทางเนี่ยอยู่ที่สพเมืองตราดนี่ฮะ
ตำรวจส่งตัวไปถึงสพเมืองตราดที่เป็นเจ้าของคดีแล้วนะครับ
นี่ฮะ ผู้ต้องหาคดีช่อกงทรัพย์หลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
นำกลับมาดำเนินคดีที่นี่ โอ้โหผู้เสียหายนี่เต็มเลย
เขารู้ข่าวว่าเดี๋ยวตำรวจต้องส่งกลับมาที่ต้นทางแน่สพเมืองตราดนะครับ
ตำรวจก็ต้องมาป้องกันดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยกันด้วยนะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนขยายผลต่อนะฮะสำหรับคดีนี้
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีแค่เจจริงหรือเปล่า

เพราะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับเราคนหนึ่งบอกมีมือขวาของเจด้วย